ทั้งรอบสนามหลวงรวมทั้งรอบพระบรมมหาราชวังครับ
มีการตั้งจุดกรองบุคคลรวมทั้งตรวจสอบอาวุธ
รองรับขึ้นมหาชนที่จะเข้ามาสักการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชติดตามจากรายงานครับ
พระบรมมหาราชวัง จุดหมายของคนไทยวันละไม่ต่ำกว่า สามหมื่น คน
ที่เดินทางมาถวายสักการะและลงนามแสดงความอาลัย
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ณ ศาลาสหไทยสมาคม
มีประสบกนิกรจำนวนมาก ทั้งเดินเท้า นั่งรถ นั่งเรือ
มารวมตัวกันบริเวณท้องสนามหลวง
และโดยรอบพระบรมมหาราชวัง ซึ่งมีเส้นทางเข้าออกหลายเส้นทาง
จึงยากต่อการดูแลความเรียบร้อย
เดิมทีเนี่ยสามร้อยหกสิบองศาเลย จะไม่มีประตูไม่มีจุดคัดกรอง
ใช่ไหมฮะพี่ก็ไม่สบายใจไงพี่บอกว่า
เอ๊ะถ้าเราปล่อยไว้โดยไม่มีจุดคัดกรองเนี่ย
มันอาจจะเกิดคนที่ไม่หวังดี
ซึ่งอาจจะไม่มีหรอกแต่เราต้องคิดไว้เผื่อ
ถูกประกอบและติดตั้งใน เก้า จุด
โดยรอบพระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวง
ความมุ่งหวังคือกำหนดให้พระบรมมหาราชวัง
โดยให้ประชาชนเดือดร้อนน้อยที่สุด
เช่นวงเวียนหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน

ที่ต้องปิดการจราจรถนนสนามชัย
แยกผ่านพิภพลีลาปิดการจราจร
คัดกรองบุคคลที่จะเข้าไปภายในถนนราชดำเนินใน

จุดคัดกรองที่ต้องทำงานอย่างหนัก
เพราะจุดนี้รองรับประชาชน
ที่โดยสารทางเรือเข้ามายังพระบรมมหาราชวัง
ซึ่งเป็นเส้นทางเดินเท้าที่ใกล้ที่สุด
นายเก็บเศษสวัสดิ์ปาลกวงณอยุธยา
นักแสดงและพิธีกรชื่อดังยอมรับว่า
รู้สึกดีใจที่ตำรวจตั้งจุดตรวจคัดกรองบุคคล

เนื่องจากที่ผ่านมามีผู้คนเข้ามาจำนวนมาก
และอาจจะมีมิจฉาชีพแอบแฝงเข้ามาก่อเหตุได้

เรายังไม่ค่อยเห็นการรักษาความปลอด

ในใจส่วนตัวก็นึกกังวลอยู่
ว่าผู้คนมากมายแบบนี้เนี่ย
อาจจะมีสถานการณ์ ความสงบเรียบร้อย

เห็นระบบตรวจตามีการสแกนอย่างละเอียดเลย
แล้วก็ประชาชนให้ความร่วมมือดีมาก

เช่นเดียวกับประชาชนอีกหลายคน
ที่เดินทางมาจากหลายจังหวัดรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น
หลังตำรวจตรวจเข้มบุคคลเข้าออก
รอบท้องสนามหลวงและพระบรมมหาราชวัง
เพิ่งมาวันนี้ ก็ดีค่ะ มีการตรวจก็
ปลอดภัยดีค่ะ
อันตรายนะคะถ้าไม่ตรวจ จ้ะ

ค่ะ จะฝากยังไงถึงตำรวจบ้างให้ดูแล ก็ดูแลความเรียบร้อยก็ โอเคค่ะ
พื้นที่โดยรอบพระบรมมหาราชวังและสนามหลวง
รวมพื้นที่กว่า สองร้อยยี่สิบ ไร่

และดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน

บาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
เนื่องจากข้อมูลการเดินทางมายังพระบรมมหาราชวัง
และท้องสนามหลวงตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคม
ที่ผ่านมาพบว่ามีประชาชนเข้ามาวันละ
ไม่ต่ำกว่า สามหมื่น คน มีคดีลักทรัพย์
และลักสิ่งของบริจาครวมกว่าสิบคดี
รับแจ้งเด็กและผู้สูงอายุพลัดหลงกันรวมสามคดี
ยี่สิบเก้า ตุลาคมเป็นต้นไป
สำนักพระราชวังจะเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะพระบรมศพ
เบื้องหน้าพระบรมโกศณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
ตำรวจคาดว่าจะมีประชาชนวันละกว่า หนึ่งแสนคน
เดินทางมายังพระบรมมหาราชวัง และคงไม่สามารถเข้าเคารพพระบรมศพได้ทั้งหมด
ตำรวจจึงต้องคัดกรองบุคคลอันตรายอย่างเข้มข้น
เพื่อป้องกันให้พื้นที่โดยรอบพระบรมหาราชวัง
เป็นพื้นที่ปลอดภัยสูงสุด